คดีที่กลุ่มวัยรุ่นไปอารวาสบนโรงพักสายไหม
แล้วก็ทำร้ายร่างกายตำรวจจนสลบ
ล่าสุดผู้ต้องหาทั้ง สี่ คนก็ได้เข้าเรือนจำพิเศษมีนบุรีแล้ว
หลังจากญาตินั้นยื่นหลักทรัพย์ไม่พอประกันตัว
โดยมีรายงานว่าผู้ก่อเหตุเป็นสมาชิกแก๊งที่ใช้ชื่อว่ายันหว่าง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ลงพื้นที่ติดตาม
เพื่อหาคำตอบว่าแก๊งยันหว่างมีอยู่จริงหรือไม่
และมีพฤติกรรมสร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนหรือไม่นะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงาน
นายโสพลโกศิลป์กับพวกรวมสี่คน
ถูกตำรวจนครบานสายใหม่ควบคุมตัวขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขัง
เพื่อนำตัวไปฝากขังครั้งแรกต่อศาลจังหวัดมีนบุรี
หลังก่อเหตุทำร้ายร่างกายตำรวจสายตรวจจนสลบ
อารวาสบนโรงพักและร่วมกันทะเลาะวิวาท
กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยหน้าสอนอจนตัวเองได้รับบาดเจ็บ
โดยขณะถูกควบคุมตัวขึ้นรถ
นายโสพลได้ขอความเป็นธรรมจากสื่อมวลชน
กรณีถูกทำร้ายร่างกาย
ท่ามกลางญาติของกลุ่มผู้ต้องหาหลายสิบคน
ที่รายล้อมให้กำลังใจ

โดยอ้างว่ากลุ่มผู้ต้องหาถูกรุมทำร้าย
ในขณะที่ตำรวจและทหารอยู่ในพื้นที่
โดยไม่มีการห้ามปรามหรือช่วยเหลือ
ส่วนสาเหตุที่กลุ่มของนายโสพลระเบิดอารมณ์บนโรงพัก
เพราะไม่พอใจที่รถยนต์ถูกทุบทำลายจนเสียหาย
ทางโซเชียลลงนะครับทางข่าวลงนะครับมันเป็นการที่ว่าระบายอารมณ์นะครับสติแตกก็คือว่าตำรวจเนี่ย เหมือนกับเข้าทางของเขามีเจ้าหน้าที่อาสานะครับ นำรถมาส่งและสภาพรถนะครับไม่ไม่ได้อยู่ในสภาพเดิม
ตำรวจเนี่ยบนโรงพักเนี่ยแค่เด็กสี่คนเนี่ยไม่สามารถระงับเหตุได้หรือครับ

เขาระบายอารมณ์นะครับก็ขอฝากความเป็นธรรมสื่อทุกช่องนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจึงลงพื้นที่ย่านสายใหม่และลำลูกกา
เพื่อหาคำตอบว่าแก๊งยันวางมีอยู่จริงหรือไม่
และมีพฤติกรรมเป็นอันทภาณสร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนอย่างไร
พยานรายนี้เล่าว่าเธออยู่ในเหตุการณ์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ที่ชายคนหนึ่งใช้ปืนยิงคู่อริเสียชีวิต ภายในซอยสายไหม สามสิบสอง
ขณะนั้นผู้ต้องหาถูกจับเป็นหัวหน้าแก๊งยันวางชื่อว่านายอดีศรหรือเบ้น
และหลังมีคลิปข่าวอารวาสของกลุ่มวัยรุ่นที่สอนอสายไหมเธอเห็นผู้ต้องหารายนี้ปรากฏตัวรวมอยู่ด้วย
มอไซค์สองคันนะคะมีทั้งหมดสี่คนแล้วก็เหมือนตอนหลังหนูก็ไป ที่โรงพักอยู่เพราะว่าตำรวจเขาก็มาสืบมาถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พอจะทราบว่าน่าจะเป็นนายอะไรชื่อเบนซ์หรืออะไรค่ะสักอย่างเนี่ยค่ะที่อยู่แก๊งกันวางอะค่ะแต่ว่าอีกสามคนอะไม่รู้จักชื่อดูตามข่าวนะคะเห็นเขาบอกว่าจับได้แล้วก็ประกันออกมา เราก็ยังงงว่าโหข่าวใหญ่โตขนาดนี้ประกันออกมาได้ไงแล้วเหมือนแบบมีคนเสียชีวิตด้วยแล้วเหมือนแบบเป็นการยิงแบบอุกอาจมากอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบจ้องแบบฆ่า
เหมือนมากะมาฆ่าให้ตายทุกคนเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ขณะที่เพื่อนบ้านเบ้นยันวางย่านลำลูกกายืนยัน
แก๊งนี้รวมตัวกันมา ห้าถึงหก ปี ส่วนใหญ่จะมีพฤติกรรมขับขี่รถจักรยานยนต์เสียงดังเท่านั้น

และการก่อเหตุอาชญากรรมไม่เคยก่อเหตุในชุมชนที่อยู่อาศัย
โดยเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพัน
ที่นายเบ้นถูกจับดำเนินคดี
จากนั้นครอบครัวนี้ก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น
เรื่องยิงกันเรื่องอะไรกันเนี่ยนะลูกนะเออเขาก็มีมีไปเรื่อยอะลูกเข้าไปเรื่อย

บ้านเขาไม่มีใครอยู่แล้วสักคนนึง
ก็เขาย้ายไปอยู่ที่อื่นหมดแล้วตรงนี้
ย้ายไปอยู่บ้านหลังนี้เห็นเขาว่าจะประกาศขายหรือไง
การลงพื้นที่ของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
พบบ้านในเบ้นหัวหน้าแก๊งยันวาง
ที่ตำรวจเคยนำกำลังเข้าตรวจถึงสองครั้ง
ที่มีสภาพเป็นบ้านร้างไม่มีผู้อยู่อาศัย

มีการพ่นสีสเปรย์ภาษาอังกฤษ

ของชาวลำลูกกาเป็นอย่างดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน